ส่วนความคืบหน้านะคะจากข่าวที่เรานำเสนอไป
กรณีที่มีชายวัยสามสิบห้าปีเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็เผาบ้านรวมทั้งฆ่าแม่ตัวเองก่อนที่จะลากศพของแม่ออกมา
และมีการชำแหละชิ้นส่วนศพด้วยเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจก็ยิงสกัดวิสามัน
จนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอย่างที่เรานำเสนอไป ล่าสุดญาติๆไปรับศพสองแม่ลูกนิติเวชที่
นิติเวชของโรงพยาบาลสิริราชไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ ติดตามจากรายงานกันค่ะ
แม่ไปกับผมนะไปที่วัดนะรถตามพี่ไปวัดนะพี่พาจะพาไปวัด
ลูกชายคนโตและคนกลางของนางสุรางรัตน์จ้อยเจือ และเป็นพี่ชายของนายนนทชัยการเคารพ
เพราะต้องสูญเสียคนในครอบครัวถึงสองคน
ระหว่างที่นายนพดลพี่ชายคนกลาง
ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน
จากนั้นครอบครัวพาร่างทั้งโอ๊ต
และแม่ไปที่วัดพร้อมกันและยังพูดกับผู้เป็นแม่
ว่าขอให้อโหสิกรรมกับน้องชายด้วย
และขอให้ดวงวิญญาณของแม่หมดห่วงไปสู่สุขติ
วัดประดูนะ
ให้หลวงลุงมารับนะหลวงก้อยมารับนะ
แม่ ไปที่วัดนะแม่ ขอให้แม่อด
กรรมซึ่งกันและกันด้วยนะ

ขับคล่องพี่ไม่สูง อะอันนี้ลอง

ตามหลวงลุงไปมีคนนำพาไปที่วัดนะ
เดี๋ยวพาไปส่งที่วัด

อโหสิการเลิกลาแล้วต่อกันนะ
อย่าได้จองเวรต่อกรรมต่อกันเลยนะ

นายสมชายพี่ชายคนโตแม้จะเป็นลูกต่างพ่อ
ตอนนี้ยังทำหน้าที่ลูกชายและเป็นพี่ชายที่ดี
ด้วยการจัดงานศพให้อย่างเต็มที่
แล้วยังคิดว่าการที่น้องชายก่อเหตุแบบนี้
เกิดจากความกดดันจากสภาพแวดล้อม
เพราะสองวันก่อนเกิดเหตุน้องชายก็ยังดูปกติ
แม้ว่าบางครั้งจะมีอารมณ์รุนแรงเหมือนสองบุคลิก

ประกอบกับช่วงหลังมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งยังคิดว่าถ้าตัวเองมีฐานะดีกว่านี้
จะรับแม่มาอยู่ด้วยและพาน้องชายเข้าบำบัดรักษา
แต่ก็มาเกิดเรื่องขึ้นก่อน
ผมก็ชวนไปเขาก็ไม่กลับเขาก็ไม่ไป
ก็ผมก็ไม่รู้จะไปยื้อกับเขายังไง
ก็คือเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของเขาล้วน
ว่าเขาเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เราเป็นลูก
เราก็จะไปทำอะไรก็ไม่ได้

แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ
ผมไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบนี้ก็เคยครับ
แต่ว่าด้วยความความรักของแม่นะ
เพราะว่าคนนี้เป็นน้องชายคนเล็ก

ด้านคนสนิทของครอบครัวนี้ก็รู้สึกเสียใจกับการจากไป
แต่ก็คิดว่าทั้งคู่คงหมดเวรหมดกรรม
ถึงมาจากไปทั้งสองคนแบบนี้
นางสุรังรัฐรักลูกชายคนนี้มาก
แม้ว่าใครจะเตือนหรือว่าอะไรก็มักจะออกมาปกป้องลูก
และเวลาทะเลาะกันระหว่างนายโอ๊ตกับผู้เป็นแม่
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเงินเนื่องจากในโอ๊ตจำฝังใจ
ว่าเคยส่งเงินมาให้แม่สร้างบ้าน

ตามที่ก่อนหน้านี้คนในครอบครัวไม่พอใจ
ก็ยืนยันว่าตำรวจทำงานล่าช้า

ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่หลายครั้งแจ้งไปก็มีแต่ความเพิกเฉย
อยากรู้การทำงานของตำรวจเนี่ยว่าเขาทำล่าช้าจริงไหมเพราะมันมีกระแส จริง

แจ้งไปกี่ครั้งครับโดยประมาณ

น้องเอ้ยนี่เป็นสัตว์จริงไอ้นี่เรื่องจริงเลย

ตำรวจไม่มีมั่งละหนึ่ง

เขาไม่มีหน้าที่จากคนบ้ามั้งล่ะ

คือไม่มีความผิดซึ่งหน้าเลยจับไม่ได้

เราบอกว่าไม่ต้องเอาความผิดซึ่งหน้าได้ไหม
เอามันไประงับสติอารมณ์ก่อนได้ไหม
มันคลั่งขนาดนั้นเดี๋ยวไม่ใครก็ใครล่ะ

ช้ามันอันตรายจริงๆมานี่เขาก็กระเจิงกันหมดแล้ว พลตำรวจตรีจิรพัฒน์
ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบาล
เจ็ดตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยตำรวจสนบางเสาทง
แล้ว หลังพบว่าญาติผู้เสียชีวิตเคยเข้าแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่ไว้หลายครั้ง แต่ไม่ดำเนินการ
กลุ่มโดยตั้งคณะกรรมการสอบสวนก็เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่ามีการปล่อยปะละเลยต่อหน้าที่หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน